สมุทรปราการก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวในลักษณะที่ว่า

พวกแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบอะไรแบบนี้

เขาต้องมาคอยเก็บคอยทำความสะอาดสุดท้ายคือโทรไปเตือน
กลายเป็นว่าแก๊งเงินกู้มาขู่เขาขู่จะเผาบ้านเขาเลยนะ
เดี๋ยวลองดูค่ะ ทำไมจะเผาร้านกูมาดิกูรออยู่เนี่ย เด็กเด็กเขาบอกว่าเขาไปวางดีๆแล้วมึงพูดจาไม่ดีเหรอฮะ ทันไหมอีตอนมันจะเผา
โดนขู่เผาบ้านเลยแต่เจ้าของบ้านเขาบอกว่าก็ดูพฤติกรรมสิเนี่ย
โยนโปรยนามบัตรโปรยไปเรื่อยแบบเนี้ยแล้วเขาต้องคอยเก็บ
เขาต้องคอยเก็บอยู่เป็นประจำก็เลยทนไม่ไหวอะค่ะ
ติดต่อกลับไปโทรไปบอกกลายเป็นว่าโดนขู่
โทรไปตามเบอร์ใช่ก็ตามเบอร์ในนามบัตรไงคะ
คือคลิปเสียงที่ได้ฟังไปเนี่ยค่ะคือนายธนกฤษอายุสามสิบห้าปีผู้เสียหาย
เป็นเจ้าของร้านเครื่องปั้นดินเผาอยู่ในซอยทรัพย์พัฒนา
ตรงข้ามเทศบาลเมืองปากน้ำนะคะที่สมุทรปราการ
เขาบอกว่าเขาต้องมาตามเก็บนามบัตรแก๊งเงินกู้นอกระบบเป็นประจำครับ
ทุกวันแล้วมันมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเขาไม่ได้อยากจะกู้เงินเนี่ย
นามบัตรแบบนี้ค่ะแล้วมาโปรยแบบนี้มันสกปรก
นี่โอ้โหแล้วโปรยไปเรื่อยโปรยทุกวันกล้องวงจรปิดที่หน้าร้าน
ร้านใกล้ก็จะเห็นชัดว่าเขาจะขี่รถจักรยานยนต์กันมาแล้วก็โปรย
แล้วคือไม่ได้ชะลอไงตอนโปรยคือโปรยไปเรื่อย
ซิ่งแล้วโปรยโปรยไปอย่างเงี้ย พวกนี้เอาเยอะเอาเร็ว
ใช่จะได้หมดหมดนามบัตรจะได้หมดหมด
ไปรับงานเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบถ้าอยากจะกู้เงินก็

องอยู่กับพื้นเลอะเทอะแบบนี้นะคะ
เมื่อยี่สิบหกมกราคมเขาก็เห็นเนี่ยผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์กันมา
หมวกกันน็อกเต็มใบแล้วก็โปรยนามบัตรมาเหมือนเดิม
คุณธนกฤษบอกว่าผมทนไม่ไหวแล้วก็ตะโกนบอกอะว่าเก็บนามบัตรกลับไปด้วย เขาก็ไม่สนขี่ไปต่อเลยสุดท้ายก็โทรตามเบอร์
โทรที่นามบัตรนั่นแหละแล้วคุยกับใครก็ไม่รู้เป็นผู้ชายนะเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเคลียร์กัน
สุดท้ายพอจะเคลียร์กันกลายเป็นว่าโดนขู่นะคะ
ปลายสายขู่เดี๋ยวจะเผาร้านถึงขั้นนั้นเลยนะคะ

ผมก็ต้องตื่นมาผมก็ต้องกวาดหน้าร้านทุกวันอยู่แล้วครับ

เพราะว่าก็ทุกร้านนะครับเยอะหมด

แล้วอย่างที่เขาขู่จะเผาร้านเนี่ยกลัวไหม ถามว่ากลัวไหมครับ
ก็ มันก็ต้องกลัวบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ หมดความอดทนนะครับ
เพราะว่ามันเป็นภาระเราต้องมาทำอย่างนี้ครับต้องมานั่งเก็บกวาด
เหมือนเอาขยะมาโยนไว้ให้เราไงครับ โอ้โหขอบคุณคุณผู้ชมมากมากเลย
เพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวส์โชว์ ส่งข้อความมาเยอะมากค่ะครับ
ที่บ้านผมก็โดน บ้านฉันก็โดน เจอ โดน เจอเหมือนกันใช่ไหม
บางทีก็ใส่มาในแบบเป็นซองจดหมายโยนมาก็มีอะไรแบบนี้
หลายรูปแบบมากเลยสุดท้ายคุณธนกฤษบอกว่าไม่ไหว
ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะที่สพเมืองสมุทรปราการ
ก็อยากจะให้หยุดสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นได้ไหม
นะคะ อืม ดีฮะ ไงต้องไปลงบันทึกประจำวันหรือว่าแจ้งความไปเลยก็ดี
ใช่พี่ธนกฤษบอกมาวันละสามเวลาเช้ากลางวันเย็นอะ
พรบความสะอาดอะไรพวกนี้แจ้งได้อยู่แล้ว

ไอ้คนที่มันรับสายที่โทรไปเนี่ยบอกถามลูกน้องแล้ว

จะบ้าเหรอดูภาพในกล้องวงจรปิดวางดียังไง
ยังไงอะ แล้วก็ทำแบบนั้นทุกวันอะ มายังกับนินจา

กลับไปถึงก็โอ้โหวันนี้ผมแจกได้เยอะเลย
จริงไม่เกิดประโยชน์ในการจ้างคนแจกนามบัตรแบบนี้เลยนะ